ความคืบหน้าคดีนายเปรมชัยกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ส่งสำนวนให้อายการ
เพื่อสั่งฟ้องไปเก้าคดีด้วยกันเนี่ยนะคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนายสะสินเฉลิมลาบ
ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
ก็เดินทางเข้าพบกับรองศรีวราบอกว่าขอบคุณท่านมากนะ
ที่เร่งรัดคดีนี้ให้เร็วเนี่ยนะคะ
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมั่นใจเลยนะบอกว่า
เปรมชัยจะไม่หลุดคดีล่าเสือดำอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นายสะสินเฉลิมลาบ
ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
พร้อมกับคณะเดินทางมายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

แล้วก็ขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรณีดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกรณสูตรและพวกรวมสี่คน
ที่ไปล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนฝั่งตะวันตก
นายศาสินบอกว่าวันนี้แม้จะยังไม่เห็นสำนวนคดี
แต่ก็มีความมั่นใจในการทำคดีของตำรวจมากขึ้น
ซึ่งวันนี้ตัวเองเป็นตัวแทนของประชาชนที่ติดแฮชแท็ก
เสือดำต้องไม่ตายฟรีกว่าหนึ่งแสนชื่อ
เพื่อเดินทางมาขอบคุณรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องทุกคน
ที่ได้เร่งรัดทำสำนวนอย่างรวดเร็วแล้วก็มีความครบถ้วน
จากเดิมกำหนดส่งสำนวนคือ ยี่สิบสาม มีนาคม
แต่รองพบตรส่งไปแล้วจำได้ไหมคะ

ส่งไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ประมาณสิบวัน
ทำให้ ทราบว่าตำรวจก็จะให้ความมั่นใจกับประชาชน
ในการช่วยปกป้องทรัพยากรของธรรมชาติด้วย
ใช่ครับนอกจากนี้ทางด้านของพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ชี้แจงเกี่ยวกับข้อสงสัยที่ว่า
ถ้าหากนายเปรมชัยไม่ได้เป็นบุคคลชำแหละเสือดำ
หลุดพ้นกับข้อกล่าวหาหรือไม่
ก็ชี้แจงว่าการเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

รวมไปถึงมีการแบ่งหน้าที่การทำอย่างชัดเจน
มีความชัดเจนในการใช้อาวุธปืนใช้รถยนต์
รวมไปถึงมีมีดมีเขียงในการชำแหละซากสัตว์
ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นของนายเปรมชัย
มั่นใจว่าประเด็นนี้นายเปรมชัยจะไม่หลุดจากการดำเนินคดีล่าสัตว
สามารถพิสูจน์ความผิดได้อย่างแน่นอนนะครับ
อีกหนึ่งคดีที่ยังไม่ได้ส่งฟ้อง
ตอนนี้ยังหาหลักฐานเพื่อประกอบสำนวนอยู่
ก็คือเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
เรื่องนี้ตำรวจแล้วก็กรมการปกครองได้ร่วมกันตรวจสอบทั้งหมดแล้วว่ามีทะเบียนหรือไม่
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีปืนหนึ่งกระบอกที่เป็นโบราณวัตถุ
อันนี้แหละกรมศิลปากรตรวจสอบแล้วนะคะ
บอกว่าไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายการครอบครองปืนโบราณวัตถุ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้ความมั่นใจในเรื่องของการทำสำนวนคดีด้วยนะคะ
บอกว่าจะทำสำนวนคดีให้ดีที่สุด
ไม่ให้เกิดความหละหลวมในการทำสำนวนคดีอย่างแน่นอน
ยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกน้อยใจ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ทำตามหน้าที่ยึดตามกฎหมายที่มีอยู่
รวมทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีก็ให้กำลังใจในการทำงานมาตลอด
มั่นใจในการทำสำนวนคดีว่าอายการสั่งฟ้องทุกข้อหาอย่างแน่นอน
แต่อยู่ที่ศาลจะเป็นผู้พิจารณาตนเองไม่สามารถก้าวล่วงได้นะ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็ต้องไปดูที่อายการแล้วแหละ
ว่าสำนวนที่ส่งให้อายการอายการจะตีกลับมาหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าสำนวนอ่อนไปก็อาจจะให้ชั้นสืบสวนต้องทำสำนวนเพิ่มด้วยนะคะ